มาดูกันต่อนะคะต้องบอกว่าเรานำเสนอความน่ารักนะคะของทายาทคนบันเทิงเยอะมากเลย
แต่ก็มีคู่รักนะคะหลายๆคู่ในวงการบันเทิงที่อยู่ด้วยกันถึงไม่มีทายาทไม่มีลูกก็ยังรักกันหวานชื่นสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมเรานำเสนอกันเลยแบบนี้นะคะคู่แรกค่ะคู่รักตอสนุ่นนั่นเองค่ะ

คู่ของพี่ป๊อกปียธิดาแล้วก็พี่ตั๊กนั่นเองคุณผู้ชม
ของรักกันมายาวนานมากคุณผู้ชมสิบหกปี

แต่งงานใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยามามากกว่า เก้า ปีก่อนหน้านี้
เขาเคยแบบนำเสนอไปแล้วเปิดใจในรายการนึงว่า
โอ้โหกว่าจะมีวันนี้ได้มันครึ่งข้อนชีวิตเลยนะ

จากทั้งคู่ก็อายุมากแล้วแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ก็มีหลานให้ดูแล
ค่ะแค่นี้ก็วาแล้วก็แฮปปี้มากเวอร์แล้วล่ะค่ะ
ส่วนคู่นี้ก็เป็นอีกคู่ที่หลายคนชื่นชมในความรักของทั้งสองคน
ก็คือพี่ก้อยป้าลัยลักษณ์แล้วก็พี่โย่งอนุสรนั่นเองนะจ๊ะ
คืออยู่กันมานานแต่งงานกันมานานแล้วมากกว่าเก้าปีแล้วก็ยังไม่มีเบบีเป็นโซ่ทองคล้องใจ
คือฟังข่าวเนี่ยหลายครั้งคู่นี้เขาก็พยายามมาหลายหนแล้วแหละ
แต่ยังไม่สมหวังก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ซึ่งช่วงแต่งงานแรกอย่างที่บอกไปทั้งคู่เนี่ยยืนยันบอกว่าไม่ขอใช้ทางลัดนะคะ
ก็พยายามด้วยกันมาตลอดนะคะก็วิธีการทางแพทย์ตอนแรกก็ยังไม่มีนะคะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะปรึกษาหมอกันแล้วใช้วิทยาศาสตร์ช่วยกันแล้วยังไม่มา
ถึงยังไม่มาความหวานที่มีให้กันเนี่ยเขาเพิ่มมากขึ้นตลอดนะคะ
ถ้าวันหนึ่งมันยังไม่มาจริงก็ไม่เป็นไรคู่นี้ก็โอเคนะคะ มีพี่โย่งคนเดียวใน
อย่างที่บอกไปว่าพี่โย่งเป็นผู้ชายที่โรแมนติกและอบอุ่นมาก
ใส่ใจรายละเอียดของภรรยาได้ดีทุกอย่างเลยนะคะ
อกจากนั้นยังมีอีกคู่นึงสวยหล่อมาแรงคู่นี้นะคะ
คุณนัทมีเรียแล้วก็คุณอ้ำอธิชาติ
ใช้ชีวิตสามีภรรยามาเนี่ยเจ็ดปีแล้วคุณผู้ชมอยากมีลูกมาตลอดค่ะ
แล้วก็เหมือนกับทุกคู่แหละพยายามใช้ทุกวิถีทางในการจะมีทายาทและ
วิทยาศาสตร์ก็แล้วไหว้พระขอพรก่อนแล้วนะคะ
หมดเงินไปเป็นหลักล้านแต่น้องยังไม่มาไม่เป็นไรค่ะ
ยังไม่มีน้องทั้งคู่ก็แฮปปี้ดีกับชีวิตสามีภรรยากันแบบสุด

นี่อีกคู่นึงสวีทดีไม่มีตกเช่นเดียวกันนะคะ
ยิ่งเห็นความสวีทนี่นะคุณเอมมี่และคุณซีนี่เองค่ะเออ
ที่เคยบอกว่าตัดสินใจกันแล้วว่าจะไม่มีลูกนะ
แต่ว่าหลังจากแต่งงานมาได้ไม่กี่ปี

ก็เป็นอีกคู่ที่มีความหวานที่มีให้กันและกันไม่ลดน้อยลงเลยนะคะ
สักนิดเดียวก็ไม่ลดนะคะแม้ใช้ชีวิตสามีภรรยามาเจ็ดปีแล้วนะจ๊ะ
คู่นี้ เออน่ารักทีเดียวนะคะอะปิดท้ายอีกคู่หนึ่งแล้วกันนะคะ เลขสวยเลขสวย
อันนี้เป็นคู่รักรักโลกคุณผู้ชมค่ะเออท็อปนุ่นนั่นเองนะคะ
แต่งงานกันมาหกปีค่ะประกาศชัดเจนนะคะว่าสบายใจที่อยู่กันสอง
คู่นี้เขาจุดมุ่งหมายเขาแน่นะเขาแฮปปี้ที่จะอยู่สองคนตั้งใจจะไม่มีเบบีตั้งแต่แรก
ทายาทเขาบอกว่าไม่คิดอยากจะมีเท่าไหร่ก็ไม่คิดนะคะ
เพราะว่าใช้ชีวิตคู่แบบนี้แฮปปี้ดีที่สุดแล้วค่ะ
แถมยังมี plan นะว่าจะสร้างบ้านพักคนชราด้วย เออ แล้วเพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยี โอ้ไอเดีย ดี
ถึงจะไม่มีเบบีอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเขาทั้งคู่ก็ยังรักกันดีแบบนี้นะคะ